เป็นคดีอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ท่านก็คงตามกันอยู่
อันนี้น่าจะได้มากกว่าหนึ่งมงกุฎ

ก็คดีของครูจอมทรัพย์นะครับ

ที่สุดแล้ววันนี้ศาลไม่ให้ประกันตัวครูจอมทรัพย์นะครับ
เลยทำให้ต้องเข้าไปนอนในเรือนจำอีกรอบหนึ่งนะครับ
ส่วนทางตำรวจกำลังจะตรวจสอบแล้วก็สอบปากคำ
เพื่อขยายผลไปยังเครือข่ายทั้งหมด

พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารักษารัชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เปิดเผยความคืบหน้าเรื่องการเอาผิด
ขบวนการรับจ้างทำผิดแทนนางจอมทรัพย์แสนเมืองโคตร
หรือว่าครูจอมทรัพย์ในคดีขับรถชนคนตายว่า
ตอนนี้ตำรวจอยู่ในระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานในการดำเนินคดีกับผู้เกี่ยวข้องเพิ่มเติม
ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือว่าผู้เข้าร่วมขบวนการ
ส่วนการสอบสวนนายสุริยานวลเจริญหรือครูอ๋องซึ่งเป็นเพื่อนของครูจอมทรัพ
ครูอ๋องได้ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับเจ้าหน้าที่ทุกด้าน
โดยยอมรับว่าเป็นคนดูแลว่าจ้างหาคนมารับผิดแทนครูจอมทรัพย์
ทั้งในเสิร์ชรูปสะอาดและในสับวาปี
ซึ่งถือว่าตรงตามคำให้การของในศัพท์
ที่ยืนยันว่าทำไปเพราะต้องการช่วยเพื่อน
ครูอ๋องนะฮะยืนยันว่าทำไปเพราะต้องการช่วยเพื่อน
และยอมรับว่าครูจอมทรัพย์รับรู้ในการวางแผนช่วยเหลือด้วย
ส่วนครูจอมทรัพย์แม้จะปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
นะครับแต่ตำรวจบอกว่าได้ข้อมูลชัดเจนว่ารับรู้ว่าครูอ๋อง วางแผนช่วยเหลือมาตลอด
ซึ่งถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญที่จะยืนยันว่า
ครูจอมทรัพย์เองก็มีส่วนร่วมในขบวนการจริง
ซึ่งตำรวจสามารถเอาผิดได้อย่างแน่นอน
ที่ รับในการรื้อฟื้นคดีเดินเรื่องให้กับครูจอมทรัพย์นะครับ
ตำรวจบอกว่าต้องรอการตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง
โดยมีข้อมูลจากในศัพท์ที่เคยให้การว่า
เจ้าหน้าที่รับรู้มาก่อนว่ามีการรับจ้างทำผิดแทน
ก่อนที่จะนำตัวไปเบิกความต่อสารในการรื้อฟื้นคดี
ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับพยานหลักฐาน
หากตรวจสอบได้ว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐคนใดเข้าไปเกี่ยวข้อง
ก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายทันทีไม่มีการละเว้น
ครับ ครับในเรื่องนี้เนี่ยครับคงจะต้องไปทำการสอบสวนปากคำเจ้าที่ ดี เอส ไอ ครับว่าในข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรในรายละเอียดเป็นอย่างไรนะครับถึงจะตอบได้ว่าเป็นอย่างไรครับ

ส่งเรือนจำกลางจังหวัดนครพนมทันที
ทนายความก็พยายามยื่นหลักทรัพย์ขอประกันตัวต่อสาร
แต่สารท่านไม่อนุญาตให้ประกันตัวนะคะ
ส่วนครูอ๋องนายสุริยานวลเจริญผู้ต้องหาคนสำคัญในคดีนี้
คณะทำงานดำเนินคดีของตำรวจภูทรจังหวัดนครพนม
ยังอยู่ระหว่างการควบคุมตัวเอาไว้เพื่อสอบสวนนะคะ
ก่อนจะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนครพนมในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนค่ะ ครับ
คดีนี้เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้แจ้งความกับผู้ต้องหาไปแปดคน
ตอนนี้เหลืออีกสองคนที่ยังไม่มาพบตำรวจนะครับ

อันนี้เป็นพยานที่เคยออกมาบอกว่า
เห็นคนขับรถชนคนตายเป็นผู้ชายไม่ใช่ผู้หญิงนะครับ
อีกคนนึงคือนายนิรันดิแสนเมืองโคตรสามีของครูจอมทรัพย์นะครับ
ซึ่งตำรวจจะออกหมายเรียกเป็นครั้งที่สอง
หากยังไม่มาพบเจ้าหน้าที่ก็จะออกหมายจับนะฮะ

ซึ่งก็ขบวนการปั้นแพะช่วยแกะเนี่ย
พลตำรวจเอกวิรัชัยเขาบอกว่ามีประเด็นที่น่าสนใจก็คือกรณี
ป้ายทะเบียนรถกระบะของครูจอมทรัพย์
แจ้งหายไปแล้วก็ขอทำทะเบียนใหม่เนี่ย

กลายเป็นมีแผ่นป้ายทะเบียนสี่แผ่นป้ายทะเบียน

พยายามที่จะหาพยานหลักฐานเท็จตั้งแต่สารดีกา
ยังไม่พิพากษาคดีขับรถชนคนตายเลยนะคะ

ตั้งแต่ก่อนหน้านี้ตั้งแต่อยู่ในเรือนจำเลย

ผลสำคัญก็คือหวังเรื่องของเงินชดเชยเยียวยา

เรื่องพวกนี้ต้องให้คนมาตีแผ่
ใช่ค่ะเป็นขบวนการมากเลย
คาดว่าจะมีการออกหมายจับผู้ร่วมขบวนการเนี่ย